ไม้เรียวในมือคุณแม่สั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กดิ๊ก สองพี่น้องตัวแสบพากันไปเล่นแล้ว
กลับมาสภาพนี้แม่บอกว่าโอ้ยทั้งโกรธทั้งขำแต่ก็ตีไม่

ใครบอกให้ไปเล่น ไปเล่น
ใครพาไปเล่น ใครพาไปเล่นนะ พี่โฟนพาไปเหรอ ไป
คนหรือไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิแสกกลัวโดนตีไหม
กลัวไหม กลัวจ้าแล้วเล่นทำไม เอาไหม ตีไหม เอาดี
สามขวบตัวเล็กเนี่ยน้องสกายเนี่ยฟ้องเก่งเหลือเกิน

สะกิดให้พี่บอกดิยอมรับดิ

สกายสกายฟ้องเก่งมากก็ไปเล่นกับพี่
แสบใหญ่คือพี่คนโตชื่อไอโฟนครับ

แล้วกลับมาสภาพนี้แม่ถามใครพาไปเล่นใครเป็นคนพาไป
ตัวเล็กฟ้องนะพี่ยืนรับสารภาพว่าผมพาน้องไป

คุณแม่ก็ซักถามกันใหญ่เลยคุณผู้ชมสุดท้ายเละอย่างนี้นะครับ
เจ้า คนคนเป็นพี่นะน้องไอโฟนเนี่ยนะฮะยอมรับว่าผมมาพาน้องไป
ได้แต่ยืนยิ้มรับสภาพนะฮะแต่แหม่เจ้าตัวแสบสกาย
ต่อปากต่อคำเจ้ยเจ้าอยู่คนเดียว
นพาไปอย่างนี้นะฮะแสบจริงเลยโยนความผิดให้พี่ชายครับ
สุดท้ายสะกิดให้พี่ยอมรับให้พี่พูดนะฮะ
แต่คุณแม่ก็ตีไม่ลงหรอกด้วยความเอ็นดูลูกตัวเองนะ
ก็เลยอัดคลิปเอามาลงให้เห็นความแสบของพี่น้องคู่นี้

แม่บอกว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
จริงค่ะคุณแม่ นะคะ ถูกต้องเลยคุณแม่ แต่ตัวเล็ก ไหนเดียวมือไหนเดียวมือสั่นเลยนะจะตีดีไหมเนี่ย
แต่มันก็น่ารักดี โฟนโฟนพาไป โฟน โฟนพาไป น่ารักทั้งคู่เลยนะคะแล้วดูดูพี่ดูสำนึกผิดนะฮะ พี่ก็น่ารักนะ อืม

แม่โพสต์เดี๋ยวแทร่อยู่ไหนแทร่อยู่ไหน